แต่ถ้าเกิดว่าไปในช่วงสุดสัปดาห์นี้นอกจากจะได้ไปเที่ยวแล้ว
เพราะว่าสัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์ออกพรรษาถูกไหมคุณ
ก็เลยมีบรรยากาศงานประเพณีชักพระที่จังหวัดสุราธานีด้วย
นี่เป็นบรรยากาศของเมื่อวานนี้นะคะที่สารหลักเมือง
ซึ่งมีประชาชนมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะคุณผู้ชม
เป็นการทำการชักพุ่มผ้าป่า
ซึ่งถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่พร้อมกันทั่วทั้งเมืองเลย
ทั้งเมืองสุราชยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ
หลังจากที่ทำการชักพุ่มผ้าป่ากันแล้ว
ก็ได้มีการเริ่มขบวนแห่และร่วมลากรถพนมพระจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบวัดค่ะ
ยิ่งใหญ่มากนะคะโดยมีรถต้นเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์
จากคุ้มวัดพลแพนตัวแทนจากจังหวัดอุบลราชธานี
เดินทางไกลข้ามน้ำข้ามจังหวัดกันมาเลย
อวดโฉมในงานประเพณีชักพระบุญออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครั้งนี้ด้วย
เขาบอกว่ามันเป็นความร่วมมือกันนะคะ
ตามความร่วมมือการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมสองจังหวัดอุบลราชธานีสุราษฎร์ธานี
ก็คือเข้าพรรษาไปเที่ยวที่อุบลออกพรรษามาเที่ยวที่สุราชนั่นเอง
ส่วนรถพนมพระทั้งหนึ่งร้อยสามสิบวัดก็จะมีการประดับประดาตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากบรรยากาศที่เรานำมาให้ชมกันแล้ว
คุณผู้ชมในช่วงกลางคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้เขามีอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญก็คือการชักพระทางน้ำ
นี่เป็นประเพณีแบบโบราณดั้งเดิมของทางภาคใต้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศมาให้ชมกันด้วยสำหรับภาพการชักพระทางน้ำ
แล้วก็ภาพความยิ่งใหญ่อลังการของงานประจำปีงานออกพรรษาช่วงนี้
ใครยังคิดไม่ออกว่าจะไปไหนหรือว่าอยู่ใกล้เคียงจังหวัดสุราชหรืออยู่ในจังหวัดสุราธานี
อย่าลืมไปร่วมงานกันได้
ถามว่าทำไมเราต้องชวนไปสุราชเพราะว่างานนี้เขาจัดใหญ่

บอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่จัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการมากที่สุดเท่าที่เคยทำมา
นี่เห็นไหมทำไมเราถึงต้องไปเพราะว่าไปเที่ยวแล้วไปดูเรื่องราวศิลปะประเพณีวัฒนธรรมดีแล้วก็ได้บุญอีกด้วย